กระทรวงพาณิชย์เชิญชวนประชาชนไปร่วมชมนิทรรศการอัจฉริยราชาทรัพย์สินทางปัญญา
เพื่อประสบกรณิกรไทยร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ติดตามจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
จากทั้งหมด สิบเอ็ด ผลงาน ถูกนำมาจำลองแสดงนิทรรศการอัจฉริยราชา ทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อประสบกนิกรไทย
เพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และเทิดพระเกียรติพระอัจฉริยภาพ และพระปรีชาสามารถด้านทรัพย์สินทางปัญญา
ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพย์สินทางปัญญา
และพระมหากรุณาธิคุณที่ได้สร้างสรรค์ผลงานด้านทรัพย์สินทางปัญญา
กังหันน้ำชัยพัฒนาเครื่องกลเติมอากาศที่เป็นกังหันน้ำแบบทุ่นลอย
ซึ่งใช้ในการบำบัดน้ำเสีย โดยใช้กังหันวิทน้ำไปบนผิวน้ำ
แล้วปล่อยให้ตกลงผิวน้ำตามเดิม
น้ำจะถูกสาดกระจายสัมผัสอากาศ
ทำให้เกิดออกซิเจนละลายในน้ำ
น้ำเสียจึงมีคุณภาพดีขึ้น
สามารถนำไปใช้บำบัดน้ำเสียจากทั้งแหล่งชุมชน
อุตสาหกรรมและการเกษตร
เช่นเดียวกับฝนหลวงที่ได้สิทธิบัตรทรัพย์สินทางปัญญาในไทย
และจดสิทธิบัตรจากสำนักงานสิทธิบัตรยุโรปด้วย
เป็นการดัดแปลงสภาพอากาศ

ในพื้นที่ต่างทั่วประเทศ
เพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประสบกรณิกรชาวไทยดีขึ้น
ทั้งยังเคยพระราชทานฝนหลวงให้แก่ต่างประเทศด้วย
เช่นประเทศอินโดนีเซียและเวียดนาม

เป็นที่เลื่องลือไปยังต่างประเทศ
โดยมีหลายประเทศที่มีหนังสือผ่านรัฐบาลไทย

ไปแก้ปัญหาภาวะภัยแล้งในประเทศของตน
เช่นประเทศแทนซาเนียในทวีปแอฟริกา
รัฐบาลรัฐควีนแลนด์ประเทศออสเตรเลีย
และยังมีแบบจำลองเหรียญรางวัลผู้นำโลก

จากองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกหรือไวโป
ซึ่งพระองค์ได้รับการทูลเกล้า

ในฐานะที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์
ผู้สร้างสรรค์ผลงานด้านทรัพย์สินทางปัญญา

และส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ของประสบกนิกรชาวไทย

และทรงพัฒนาประเทศชาติจนเจริญก้าวหน้าเป็นที่ประจักษ์
ถ้านักเรียนได้มาเห็นนะคะ
ก็จะได้ เรียนรู้จาก ผลงานของพระองค์ท่านนะคะ
เราก็จะได้เป็นการสร้างเด็กของเราให้มีความตระหนักรู้
ในเรื่องของการประดิษฐ์และสิทธิบัตร ทรัพย์สินทางปัญญา
เพราะว่าประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ยุค สี่จุด
เรื่องของสิ่งประดิษฐ์ทั้งหลายเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย
เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่จะ เป็นพื้นฐานนะคะที่จะพัฒนาประเทศเรา
ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมีพระอัจฉริยภาพในงานด้านลิขสิทธิ์
และทรงได้รับการคุ้มครองลิขสิทธิ์ในผลงานพระราชนิพนธ์จำนวนมาก
เช่นเพลงพระราชนิพนธ์ งานวรรณกรรม ภาพถ่าย และภาพวาดฝีมือพระหัตถ์
ที่มีบันทึกไว้ในฐานข้อมูลการจดแจ้งงานลิขสิทธิ์ของกรมทรัพย์สินทางปัญญา
เช่นหนังสือแนวคิดทฤษฎีใหม่
โครงการทฤษฎีใหม่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ

คือปฏิมากรรมเหรียญพระมหาชนก
นอกจากนี้ยังมีเครื่องหมายการค้า
แม้จะยังไม่มีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าและเครื่องหมายบริการในพระปรมาภิไธย
แต่ทรงพระราชทานให้บริษัทสุวรรณชาติจำกัด บริษัทชัยมงคลพัฒนาจำกัด
จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าแทน
งานนิทรรศการอัจฉริยะราชาทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อประสบกนิกรไทย
จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง หก พฤศจิกายน ณ ลานอีเดน สาม ชั้น สาม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
และในปีนี้กระทรวงพาณิชย์จะจัดนิทรรศการกระจายสู่ภูมิภาค เช่นเชียงใหม่ อุดรธานี สงขลา
พร้อมจะขยายไปยังต่างประเทศด้วย อย่างกรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์
สิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน